คุณผู้ชมคะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แต่คราวนี้ทำร้ายร่างกายตัวเอง
คือเป็นผู้ชายวัยสามสิบปีนะคะคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ทำร้ายตัวเองอยู่ในโรงพักห้องขังที่โรงพักศรีราชา
เนี่ยคุณผู้ชมคือเอาหัวโขกลูกกรง
สักโขกลูกกรงไม่พอนะสักพักโขกพื้น

คือ ไม่ได้โขกกันเบานะคะที่เห็นขนคือโขกแรงมากจน
สักพักหนึ่งนะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าคือเลือดมันกองเต็มตัวเขาเลยค่ะ
คือแบบหัวแตกเลือดออกเนี่ยที่เห็นเป็นคราบเนี่ยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนนึงเขาคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นรอยเลือดไหมคะนั่นเลือดของเขาคนเดียวเลยนะ

คือกล้องวงจรปิดในห้องขังเนี่ยสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายเอกราชโตพ่วงอายุ สามสิบ ปีค่ะ
ซึ่งกู้ภัยสว่างประทีปราชาก็ต้องศรีราชาก็ต้องเข้าช่วยเหลือนะคะ
บริเวณหน้าผากแล้วก็ศีรษะของเขาเนี่ยมีบาดแผลแตกขนาดใหญ่เลย
ก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
สอบถามดาบตำรวจสรรหอการค้าสิบเวรประจำห้องคุมขังเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขากำลังนั่งทำเอกสารอยู่
สักพักหนึ่งค่ะได้ยินเสียงผู้ต้องขังภายในห้องเนี่ย
โกนเออะโวยวายจนผิดสังเกตเลยรีบเดินไปดู
ก็เห็นว่านายเอกราชคนนี้
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
เขาถูกควบคุมตัวมาสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องขังแห่งนี้
เพราะว่าเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของ
แล้วก็เดินแก้ผ้าล่อนจ้อนในที่สาธารณะ
ก็เลยอะจับตัวมาสงบสติอารมณ์ในนี้ซะหน่อย
แทนที่จะสงบสติได้เปล่าเลยค่ะคุ้มคลั่งอารวาสอีกครั้ง
ทำร้ายตัวเองด้วยการเอาหัวโขกลูกกรงโขกพื้นวิ่งชนลูกกรง
จนมีบาดแผลแตกหลายที่แล้วก็หมดสติไป
หลังจากนั้นเนี่ยดาบตำรวจสรรก็รีบรายงานให้กับร้อยเวรรับทราบ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยให้รีบเดินทางมาช่วยเหลือนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติของนายเอกราชก็พบว่า
มีประวัติการรักษาอาการทางประสาทที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดสะแก้วมาก่อน

ก่อนที่จะทำเรื่องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทางจิตเวชอีกครั้งหนึ่ง